คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ
ถ้าเราย้อนกลับไปจากวันนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
กุมภาพันธ์เป็นวันที่คุณตังโมนิดาดาราสาวเนี่ย
พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจนเสียชีวิต วันนี้นะคะก็จะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับค่ะ
ที่เดินทางไปไว้อาลัยกันอยู่นะคะที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
จังหวัดนนทบุรีก็ไปแสดงความอาลัยความคิดถึงถึงดาราสาวที่จากไปครบสองเดือน
แฟนคลับเนี่ยนะคะรายนี้เดินทางนำดอกไม้มาร่วมแสดงความอาลัย
ครบรอบสองเดือนบอกว่าเดินทางมาทุกวันอาทิตย์
แล้วก็วันนี้เนี่ยเขียนข้อความรำลึกให้ถึงคุณตังโมเนี่ยมีความสุขเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์
บอกสั้นๆว่าอยากให้เกิดความยุติธรรมกับคดีนี้นะคะ อะตอนบ่ายก็มีแฟนคลับที่นัดกันผ่านเพจ
ร่วมกันพับนกกระดาษจากหลายพื้นที่ส่งมาให้ด้วยแล้วก็เดินทางมาที่ท่าเรือค่ะ
เอานกกระดาษเนี่ยมาร้อยนะคะมาร้อยเชือกแบบนี้รวมกันเอาไปแขวนเอาไว้
แล้วก็เดี๋ยวในช่วงหกโมงเย็นเขาบอกจะมีการจุดเทียนร่วมรำลึกถึงการจากไปของคุณแตงโมด้วย
ส่วนเรื่องของตำรวจจะปิดแถลงปิดคดีเนี่ย
แฟนคลับบอกว่าเขาไม่มีความคิดเห็นใดๆหรอกแล้วก็ยอมรับในการทำหน้าทำงานของเจ้าหน้าที่
เมื่อสองวันก่อนค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพื่อนสนิทอย่างคุณแอนนา
นะคะก็มีกลุ่มเพื่อนด้วยแล้วก็ทีมงานก็มีการมอบเนี่ยค่ะรถคันนี้
รถตู้สีขาวคันนี้ก็ตกแต่งเป็นรถกู้ชีพมีชื่อของคุณตังโมเนี่ย
แล้วก็รูปติดเอาไว้ที่ข้างรถนะทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลค่ะ
มูลค่าเกือบหกแสนบาท มอบให้กับสมาคมอาสาสมัครร่วมกตัญญูนะคะ
ที่จังหวัดปฐุมธานีเอาไว้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
แล้วก็คุณแอนนาบอกว่ารถกู้ชีพคันนี้เป็นความตั้งใจของตัวเขาเองกับเพื่อนที่จะทำให้แตงโม
ซึ่งตอนตังโมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็มีความตั้งใจอยากเป็นหมอ

ส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยก็มาจากการเก็บสะสมไปออกรายการต่างๆแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยร่วมสมทบมาให้
ก็บอกแบบนี้ว่าขอบคุณนะคะคุณแอนนาและผู้ร่วมบริจาคเงินซื้อรถคันนี้
ตอนนี้ได้เอารถตู้กู้ชีพคันนี้มาตกแต่งปรับปรุงเพิ่มเติมแล้ว

เมื่อเกิดเหตุต่างๆและเดี๋ยวจะเอารถเนี่ย

นั่นเป็นบรรยากาศการไว้อะไร
แต่ว่าก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคดี

ว่าการแถลงปิดคดีของคุณแตงโม
เมษายนนี้เนี่ยจะสามารถส่งฟ้องศาลได้

และบอกด้วยนะคะว่าตำรวจเนี่ยเตรียมที่จะมีการ

นะคะนายเดชากิติวิทยานันทนายความ
ของคุณแม่คุณแตงโมค่ะ

ถึงความคืบหน้านะคะในการเตรียมรับฟัง

ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ของตำรวจ

มีผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมแถลง
แล้วก็คณะพนักงานสอบสวนนะคะ
โดยจะมีการเปิดคลิปหลักฐานต่าง
ที่พี่น้องประชาชนสงสัยให้เข้าใจ
การทำงานของตำรวจหยุดวิพากษ์วิจารณ์
การแถลงข่าววันดังกล่าวประชาชนจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือ
แตงโมไปอะไรถึงตกเรือและใครต้องรับผิดชอบบ้าง
เฉพาะคลิปสำคัญที่ตำรวจจะนำมาแถลงใช้เวลาประมาณสิบแปดนาทีด้วยนะคะ
ส่วนคลิปอื่นรวมทั้งหมด สี่สิบ นาที
ใช้เวลาแถลงน่าจะรวมหนึ่งชั่วโมง
นายเดชาบอกว่าตัวเขาเองและคุณแม่แตงโมไม่มีความสงสัยการทำงานของตำรวจ
เชื่อมั่นเพราะว่าได้รายงานความคืบหน้าทางคดีให้กับคุณแม่แตงโมและตัวท่านเองตลอด
ข้อสงสัยข้อเสนอแนะหรือหลักฐานต่างก็สักถามกับพนักงานสอบสวนไปจนหมดสิ้นแล้วค่ะ
ฟังเสียงของทนายเดชาหน่อยนะคะ พยานหลักฐานที่
ทั้งหมดทุกคนและเมื่อไปถึงอายการก็เชื่อว่าอายการจะสั่งฟ้อง
ส่วนคดีจะแพ้หรือชนะอันนี้ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาล
แต่ก็เชื่อมั่นในพยานหลักฐานของตำรวจด้วยนะคะ